เอามาดูเหตุการณ์ไล่ล่าผู้ค้ายาเสพติดนะคะ
เขาซิ่งรถเก๋งหลบเข้ามาจากย่านทองหล่อ
มาถึงคลองเตยเข้ามาในตลาดคลองเตยเลย
ช่วงแรกเข้ามาที่ซอยห้าก่อน
หลังจากนั้นนะคะรถไปต่อไม่ได้
เพราะตำรวจยิงยางแต่เขาก็ไม่สิ้นฤทธิ์นะ

สุดท้ายไปสิ้นฤทธิ์ที่ซอยแปดทิ้งรถเลยค่ะ
ไปต่อไม่ได้แล้ววิ่งหลบหนีไป
แต่ภาพจากกล้องวงจรปิดในตลาดเนี่ย

นี่เป็นกล้องวงจรปิดจะเห็นรถเก๋งคันนี้
ซึ่งมีผู้ต้องหาในคดียาเสพติดอยู่ภายในรถนะ
เขาขับมาค่ะหลบหนีตำรวจ
เข้ามาในซอยคลองเตยซอยตลาดคลองเตยห้า
หลังจากตำรวจไล่ล่ามาจากทองหล่อ
ตำรวจพยายามหยุดรถยิงยางสกัด
และช่วงที่ยิงยางสกัดนี่แหละพ่อค้าแม่ค้าไง

ถามว่าคนร้ายสิ้นฤทธิ์ไหมหลังจากถูกยิงยาง

ขับรถไปต่อไปพุ่งชนรถที่เขามาส่งของในตลาด
และหลังจากนั้นไปสิ้นฤทธิ์ที่ซอยแปดทิ้งรถ
แล้วก็หลบหนีไปท่ามกลางความมืดนะคะ
ผู้เห็นเหตุการณ์คนนี้ค่ะเขาเล่าบอกว่า
ช่วงนั้นตัวเองขับรถกระบะแล้วก็มาจอดไว้ตรงนี้
เพื่อที่จะขนอาหารทะเลขึ้นรถกระบะ
จุดนี้คือซอยคลองเตยตลาดคลองเตยซอยห้านะคะ

ขับเข้ามาเหมือนหนีอะไรสักอย่างแล้วก็บีบแต่ใส่รถเขา
เขาก็เอ๊ะหรือว่าฉันขวางทาง

แต่รถคันนี้สรุปสุดท้ายค่ะ
พุ่งมาชนเขาแบบเต็มเลยนะคะ
แล้วเขาก็เห็นช่วงเวลาที่ตำรวจยิงยางสกัดด้วย
ฟังเสียงเขาเล่าหน่อยค่ะ ว่าผมก็ยืนอยู่หน้ารถแล้วทีนี้เขาขี่เขาขี่มาเขาบีบแตรไล่ผม ผมก็ไม่ได้อะไรแล้วทีนี้ผมก็เลยถอยออกมาแล้วอยู่ดีเขาเหยียบเครื่องเร่งคันเร่งอะครับแล้วชนชนรถออกไปเต็มๆแล้วก็วิ่งเข้าไปในตลาด
ไปถามตำรวจว่ารถเก๋งคันนี้เป็นไงมายังไง
ถึงขับรีบร้อนเข้ามาในตลาดแล้วก็ชนข้าวชนของเนี่ยนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกสมบัติแก่นวิจิตรผู้กำกับการสอนอท่าเรือเปิดเผย
ว่าเหตุการณ์นี้ตำรวจชุดปราบรามยาเสพติด
กองบังคับการตำรวจนครบานห้า
ล่อซื้อยาเสพติดจากเครือข่ายยาเสพติด

ขับรถหลบหนีจากแถวทองหล่อ
มาถึงที่ซอยคลองเตยแปด
เจ้าหน้าที่ตัดสินใจยิงยางสกัด
แต่คนร้ายทิ้งรถแล้วก็วิ่งหนีไป
เบื้องต้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ
ซึ่งหลังจากนี้ตำรวจจะนำรถ
รถเก๋งสีดำคันนี้ยาริสที่คนร้ายทิ้งไว้

ก่อนจะเรียกมาสอบปากคำเพิ่มเติม
ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมอื่น
ตอนนี้ตำรวจบอกว่ายังไม่สามารถเปิดเผยได้นะคะ
เพราะว่ากลัวคนร้ายจะดูข่าวแล้วเดี๋ยวจะไหวตัวทันค่ะ